ไปดูเหตุการณ์นี้ที่เชียงใหม่กันหน่อยนะคะ
ผู้ปกครองพาน้องผู้หญิงอายุสามขวบเท่านั้นค่ะ
ไปแจ้งความบอกว่าคือมีคนร้ายบุกเข้าไปที่โรงเรียน

ใช้นิ้วแห่เข้าไปในอวัยวเพศของน้อง
ทีนี้ล่าสุดนะคะทั้งคุณแม่ทั้งคุณยายเนี่ยคุณผู้ชม
พาน้องอายุสามขวบมาแจ้งความเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
แจ้งความที่โรงพักเมืองเชียงใหม่นะคะ
หลังจากที่ลูกสาวน้องอายุสามขวบ
เรียนเรียนอยู่ชั้นเตรียมอนุบาลโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่ตำบลช้างคลานอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
พามาแจ้งความว่าน้องถูกกระทำอนาจารย์
ถามว่าเอ๊ะจู่น้องมาเล่าเหรอเปล่า
จริงแล้วที่มาที่ไปของเรื่องที่พามาแจ้งความได้
เพราะว่าเช้าวันนี้คุณผู้ชมคุณแม่จะพาน้องไปอาบน้ำ
แล้วก็พาไปส่งโรงเรียนทำแบบนี้ปกติทุกวัน
แต่ปรากฏว่าวันนี้ลูกสาวบ่นบอกว่าเจ็บที่อวัยวะเพศ
คุณแม่ก็เลยไปตรวจดูโอ้โห ไปตรวจพบค่ะ
วัยวะเพศของน้องบวมแดงก็เลยสอบถาม
น้องก็เลยเล่าบอกว่าช่วงเที่ยงของวันที่สามเมษายนที่ผ่านมา
หลังจากที่น้องทานข้าวเสร็จแล้วก็เข้าไปในห้องน้ำของโรงเรียน
สักพักหนึ่งมีผู้ชายคนหนึ่งค่ะเข้ามา
แล้วก็ใช้นิ้วแหยกเข้าไปในอวัยวะเพศของน้อง
แล้วก็ขู่ด้วยนะบอกว่าอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกใคร
เอาล่ะพอทราบเรื่องก็เลยตัดสินใจมาแจ้งความกับตำรวจ
ทีนี้หลังจากที่แจ้งความเสร็จแล้ว
ผู้ปกครองก็เดินทางไปที่โรงเรียนไปสอบถามคุณครู
คุณครูยืนยันบอกว่าไม่ได้ปล่อยให้คนแปลกหน้าเข้ามาในโรงเรียน
แล้วก็ไม่น่าไม่น่าจะมีเรื่องในลักษณะเกิดนี้เกิดขึ้นในโรงเรียน
แม่พาน้องเนี่ยพาลูกสาวเนี่ยไปตรวจที่โรงพยาบาลแล้วนะคะ
คุณหมอบอกว่าอวัยวะเพศน้องบวมแดงจริงอักเสบจริง
ก็เลยนำผลการตรวจของแพทย์นี่แหละไปแจ้งความ
ให้ตำรวจช่วยติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
คือเนื่องจากว่าน้องเนี่ยอายุแค่สามขวบนะคะ

กับสหวิชาชีพมาร่วมสอบปากคำน้องด้วย
พร้อมกับได้ส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
โดยเฉพาะเรื่องของภาพจากกล้องวงจร

เพื่อหาเบาะแสติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมาย

แล้วก็ถ้าเกิดว่าปล่อยให้ลอยนวลเนี่ย
ไม่แน่ใจว่าจะไปก่อเหตุลักษณะแบบนี้

แล้วน้องคนนี้แค่สามขวบเท่านั้นเองนะคะ